อีกเรื่องหนึ่งทำให้คนที่ติดตามครูเทียมช็อกกันไปหมดเลย
เป็นเรื่องช็อกวงการลูกทุ่งเลยนะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดถึงกรณีครูเทียม
เด็กชายและครอบครัวเขามาร้องเรียนเอาไว้
และท้ายที่สุดเมื่อมีการรวบรวมหลักฐานอะไรต่างแล้ว
ก็มีการบุกจับครูเทียม
ครูเทียมเนี่ยโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จัก
เทียมเป็นครูสอนเต้นชื่อดังนะครับ

แต่มันมีกรณีนี้ออกมากลายเป็นประเด็นที่สังคมติดตามกันนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนตั้งแต่ปี หกห้า เนี่ยนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเจรจากับครูเทียม
หรือว่านายชุติเดชทองอยู่อายุหกสิบปี

เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับครูเทียมถึงบ้านพักที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็เข้าตรวจค้นเก็บหลักฐาน
กรณีของครูเทียมถูกจับเพราะอะไร
เพราะมีผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบหกคนหนึ่ง

แจ้งความไว้ที่สพจักราชที่จังหวัดนครราชศรีมา
ว่านายโฟลกเด็กวัยสิบหกถูกครูเทียมพาไปกระทำอนาจารย์

บ้านพักที่บุรีรำของครูเทียม
เทียมก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนหรือตกใจ

แล้วก็เก็บหลักฐานในบ้านพักนะครับ

ผู้ปกครองของนายโฟลกได้ไปแจ้งความเอาไว้
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยายนปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าที่บอกว่ามันเพิ่งใหญ่ตอนนี้นะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันเงียบไม่เป็นข่าว
กระทั่งบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ไปติดตามคดีเมื่อวาน

เรื่องราวมันเลยกระจ่างขึ้นมาถูกเปิดเผยขึ้นมาดังเปรี้ยงปร่างเลยนะคุณนะ
เรื่องต้นครูเทียมยอมรับว่าทำจริง
แต่ทำไปเพราะรักเด็กชายคนนั้นเหมือนลูก

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาคือพรากผู้เยาว์
เด็กอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ไปเพื่อการอนาจารย์พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์
แล้วก็กระทำอาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี

แล้วก็ส่งฟ้องศาลนครราชศรีมานะครับ

แล้วก็นัดมาสืบพยานกันในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
คุณผู้ชมส่วนเรื่องพฤติการอะไรต่าง
บิ๊กโจ๊กก็อธิบายไล่เลี่ยงกันเลยนะ

เทียมพยายามที่จะเขาเรียกอะไรดี

แล้วก็พาไปจะรูดซิปกางเกงอะไรประมาณนี้นะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านสวนของครูเทียม
ที่บ้านเขาดินที่ตำบลยาแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดบุรีรำนะครับที่ผู้เสียหายระบุว่าเป็นสารที่
ที่ถูกครูเทียมกระทำอาณาจารย์นะครับ
เป็นบ้านที่ครูเทียมมาเช่าต่อจากชาวบ้าน
พบว่าประตูรั้วถูกล็อกกุญแจไม่มีใครอยู่ครับ
สอบถามชาวบ้านใกล้เคียงให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นครูเทียมมาที่บ้านสวนเดือนละหนึ่งครั้ง
เวลามาก็จะมีเด็กผู้ชายอายุประมาณสัก สิบแปดสิบเก้า ปี
ก็คาดว่าเป็นลูกศิษย์แวะเวียนมาหาอยู่เรื่อยครับ
ชาวบ้านบอกว่าตกใจเหมือนกันที่เห็นข่าวนี้
ไม่อยากเชื่อว่าครูเทียมจะทำจริงนะครับ
แต่เมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อนก็เห็นตำรวจมาจอดรถประมาณ สามสิบ คัน
ล้อมบ้านครูเทียมหลังนี้เอาไว้แล้วเข้าตรวจค้นที่บ้าน
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นครูเทียมมาที่บ้านสวนนี้อีกเลยนะครับ
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ชาวบ้านของชาวบ้านนะคุณผู้ชมฮะ
ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับบ้านของครูเทียมนะครับ

พื้นที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเป็นแฟนคลับของครูเทียมมานาน
แล้วก็พื้นที่ของอำเภอจักราชนครราชศรีมาเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่ เด็กชายสิบหก อยู่ไงคุณเออนะครับ
ชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าติดตามรายการที่ครูเทียมทำทุกรายการเลย

คาดคิดว่าคนดังอยู่วงการลูกทุ่งมานานจะกล้าทำ
แต่ก็ขอชื่นชมตัวเด็กและผู้ปกครองที่กล้าลุกขึ้นสู้

อยากให้คดีนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ขนาดนี้โอ้สะเทือนใจเลย ไม่ดีเลยรู้ในในทีวีครับจะไปเห็นตัวจริงสัก
ที อืมเคยดูรายการแกอยู่ เคยดูแก
ประจำแกออกสื่อออกอะไรประจำนั่นแหละ เชื่อไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่เชื่อเลยแต่ถ้าไม่ได้เห็นในคลิปในดูนี่มันไม่เชื่อเลย เออ
ข่าวนี้ที่บอกว่าคนให้ความสนใจเพราะอะไร
คือครูเทียมอยู่กับเด็กเยอะ

แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ว่าอาณาจารย์เด็กมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่
เพราะว่าเด็กที่เคยอยู่กับครูเทียมแล้วก็ออกซิงเกิ้ล
ก็บอกว่าจริงนะรู้สึกกับครูเทียมเหมือนพ่อ
ครูเทียมคอยดูแลเด็กตอนเช้าตื่นมา
หุงข้าวทำกับข้าวให้เด็กกินแบบนี้

ก็ครูเทียมก็เหมือนรักเด็กเหมือนลูกเหมือนกันนะครับส่วนความเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมฮะ
ความเคลื่อนไหวของครูเทียมนะครับ
คือเพจคนลุกทุ่งได้เผยภาพของครูเทียม
ขณะที่ไปถือศิลป์เข้าวัดปฏิบัติธรรมที่บ้านเกิดนะครับ
โดยใช้เวลาในช่วงเทศกาลปีใหม่กลับบ้านไปดูแลคุณแม่ที่มีอายุมากแล้ว
แล้วก็เข้าถือศีลปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์พระพุทธบาทศิลาภูฟ้าม่านจังหวัดบุรีรำ
โดยใช้เวลาในการบวชหลายวันที่ผ่านมา
จะสิ้นสุดการถือศิลป์เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะครับ
อันนี้ทางเพจคนลุกทุ่งก็มีการโพสต์เอาไว้นะฮะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดแต่ทีนี้ก็ต้องรอนะคุณนะ
กุมภาพันธ์นู่นนะครับทั้งครูเทียมเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่ง
ก็ต้องถูกสารเรียกนัดมาสืบพยานกันต่อนะครับ